ตรวจสอบตัวเลขกันก่อนนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากการแถลงนะครับ
วันนี้เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดราย
ในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายโอ้โห คือต้องบอกว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางรัฐบาล
ทางผู้ที่เขาทำงานเนี่ยเขาพยายามอยู่ตลอดคือว่าคุณต้องกักตัว
มาจากต่างประเทศต้องกักตัวใช่เพราะมีกลุ่มที่เขามาจากอินโดนีเซียนะฮะ
เป็นกลุ่มดาวะติดเชื้อโควิดสิบเก้าถึงสี่สิบสองราย อืมนี่ไง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยบอกว่ากลุ่มคนที่มาจากต่างประเทศแล้วเข้ามาในบ้านเรา
กลุ่มคนกลุ่มนี้สำคัญไม่ใช่จะไปรังเกียจเขาใช่
มีถึงสี่สิบสองใช่เป็นคนที่มาจากต่างประเทศค่ะนะฮะ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งณขณะนี้เป็นโคศกศูนย์บริหาร
เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายนะฮะเป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้น
ในวันนี้ แปด เมษายน สองพันห้าร้อย
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด

ในผู้ป่วยรายใหม่ สิบเอ็ด รายนี้เป็นคนไทย
ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
ไปสถานที่ที่เป็นย่านชุมชนสามราย
อาชีพเสี่ยงสี่รายและเป็นบุคลากรทางการแพทย์สองราย
เดี๋ยวนี้ติดเชื้อทุกวันเลยนะฮะบุคลากรทางการแพทย์น่าเห็นใจนะครับ
กลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าไปติดจากไหนยี่สิบเอ็ดราย
และวันนี้มีกลุ่มที่สี่เพิ่ม เพราะเขาแยกมาเลยนะครับ
เป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากอินโดนีเซียนะฮะเป็นกลุ่มดาวะนะครับ
อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐอยู่ด้วยนะครับ
มีทั้งหมดสี่สิบสองรายนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็โชคดี
โอ้โหถ้าไม่กักตัวในสถานที่ที่รัฐบอกไว้นะ ต่อให้ไปกักตัวที่บ้านก็ โอ้โห
แย่เลยค่ะเพราะว่าคนในครอบครัวอีกอะไรอีกมันจะกลายเป็นแย่กันหมด
ครับขณะเดียวกันนะครับมีผู้ที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้วนะครับ
วันนี้มีหกสิบสี่รายนะครับและมีผู้เสียชีวิตสามศพนะฮะ
ซึ่งสามศพที่เสียชีวิตในวันนี้เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับ
ถ้าดูตัวเลขสะสมผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยตอนนี้คือ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้วแปดร้อยแปดสิบแปดรายอยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วสามสิบศพด้วยกัน
แพทย์ทวีสินบอกว่าสาเหตุที่กราฟผู้ป่วยใหม่พุ่งทะยานขึ้นในวันนี้
ส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่เดินทางกลับมาจากอินโดนีเซียนะฮะ
เพราะว่าติดเชื้อถึงสี่สิบสองราย
วันนี้ถ้าเอาสี่สิบสองลบจากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่ากับว่าผู้ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหกสิบเก้าราย นะฮะ
แต่เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปรังเกียจกัน
คือยังไงก็คนไทยเหมือนกันนี่แหละ
เพียงแต่ว่าเขาเดินทางกลับมาแล้วเขาติดเชื้อก็โชคดีแล้ว
ที่เขากักตัวอยู่ในสถานที่ของรัฐตอนนี้กำลังรักษากันอยู่
มีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
ขอให้ประชาชนมั่นใจว่าทั้งหมดจะถูกรักษาจนหาย
แล้วถึงจะให้กลับบ้านนะครับ และถ้าทำกันได้แบบนี้เนี่ย
เชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยจำนวนตัวเลขจะลดลง
ตัวแป๊บหนึ่ง แต่บอกว่าอย่ากาดตกนะนะครับ หลายคนก็ได้นำเอาคำพูดต่างๆ เหล่านี้ไปขยายผลกันอีกทีหนึ่งวันนี้ต้องพูดอีกแล้วนะครับ อีกคำหนึ่งครับว่า เห็นแล้วไหมล่ะ ว่าแล้วไหมล่ะ นะครับ ตัวเลขสามหลักเราไม่อยากจะเจอเลย อ่าต้องอย่ากาดตกนะฮะ คุณหมอทวีสินบอกว่า
ผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศกลับจากต่างประเทศตอนนี้จะเห็นว่ามีความเสี่ยงสูง
ในการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพราะฉะนั้นจึงจำเป็น
ต้องกักตัวไว้ในสถานที่ของรัฐนะครับยังให้กลับบ้านไม่ได้
ต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับตอนนี้นะครับ มีผู้ที่เดินทางเข้ามา
เมื่อวานนี้มีอีกสองเที่ยวบินนำคนไทยกลับมาจากต่างประเทศ
มาจากเกาหลีใต้ห้าสิบเจ็ดคนโดยพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองอยู่แปดคน
ตอนนี้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการแล้ว
เหลืออีกสี่สิบเก้าคนตอนนี้ไปสู่การกักตัวโดยรัฐ
แล้วยังมีเที่ยวบินจากกาต้าอีกสิบสี่คน
และวันนี้นะครับมีเที่ยวบินจากญี่ปุ่นมาลงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
มีคนไทยอีกสามสิบสองคนในจำนวนนี้เป็นคนไทยที่ติดค้าง
อยู่ที่สนามบินที่ญี่ปุ่นสิบห้าคน คนไทยทั้งหมดที่กลับมาก็เหมือนกันครับ
ต้องถูกกักตัวในสถานที่ของรัฐต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ได้วางมาตรการกันไว้
โศกสคบยืนยันว่าตัวเลขจำนวนผู้ป่วยไม่สามารถหลอกได้นะครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันหมดนั่นแหละ
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องป้องกันตัวกันหมดนะฮะนายกเองก็ยืนยันว่า ย้ำกับเจ้าหน้าที่ทุกคนว่า
ห้ามไม่ให้มีการปกปิดข้อมูลเรื่องการติดเชื้อเพราะว่าวันไหนที่ลดลงก็หาว่าตัวเลขจริงหรือเปล่า ค่ะ
พอตัวเลขสูงขึ้นก็ใจคอไม่ค่อยดี ตกลงเราจะเอายังไงกันดี ค่ะ
เอาเป็นว่าห้องปฏิบัติการในการตรวจเชื้อทั้งหมดของไทยขณะนี้มีอยู่แปดสิบแห่ง ค่ะ
ก็จะพยายามเพิ่มให้ได้เป็นหนึ่งร้อยสิบแห่งทั่วประเทศจะได้ตรวจกันได้เยอะขึ้น
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแต่ละวันเนี่ยค่ะก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะแบ่งกลุ่มผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแต่ละวันก็คือจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่
กลุ่มแรกที่ต้องจับตามากที่สุดก็คือกลุ่มคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
เป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือในบ้านเรานี่แหละ
ในกรุงเทพหานครปริมณฑลและต่างจังหวัด
สำหรับกลุ่มที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่ะทางโฆษกสบคบอกว่าค่อนข้างจะควบคุมได้ดี
เพราะว่าเรามีพรกรฉุกเฉินเรามีการประกาศเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศ
ตรงนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามประชาชนทุกคนก็ต้องช่วยกัน
ช่วยกันอย่างเข้มข้นนะคะเพื่อให้ตัวเลขลดลงต่อเนื่องทุกวัน
มาดูในส่วนของผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตเพิ่มเติมล่าสุดในวันนี้นะคะ
เสียชีวิตเพิ่มอีกสามรายซึ่งทั้งสามรายเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด
เป็นชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
รายที่ยี่สิบแปดเป็นชาวรัสเซียค่ะเป็นผู้ชายนะคะอายุสี่สิบแปดปี
มีประวัติเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม
มีนาคมไปพัทยาจังหวัดชนบุรีแล้วก็เริ่มป่วยช่วงวันนั้นค่ะ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
แต่ว่าก็ยังไม่นอนโรงพยาบาลนะ
กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านด้วยตัวเองอะค่ะ เนี่ยจนสุดท้าย โอ้โห
เสียชีวิต ห้าเมษายนช่วงบ่าย
ไปภูเก็ตด้วยไปพัทยาด้วย ถูกต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วย
แล้วก็โอ้โหกลับมาอยู่บ้านต่ออย่างนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าคนใกล้ชิดที่อยู่ในพื้นที่ต่างเหล่านั้นก็อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ยี่สิบเก้าเป็นชาวอินเดียค่ะเป็นผู้ชายนะคะอายุหกสิบ
ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวแต่คนนี้เขามีโรคประจำตัวคือมีโรคเบาหวานโรคหัวใจ
เริ่มป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะเมื่อสิบเจ็ดมีนาคม
มีนาคมเริ่มมีไข้ไข้สูงเลยนะคะ สามสิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียสอะ แล้วก็ไอ
ส่งตัวไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม แล้วอาการยังไม่ดีขึ้น
รักษาตัวมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาเสียชีวิตเมื่อวานนี้เจ็ดเมษายนนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่สามสิบ เป็นผู้ชายสัญชาติอเมริกันค่ะอายุหกสิบเก้าปี
คนนี้ก็มีโรคประจำตัวเหมือนกันนะคะคือเป็นโรคไตเป็นโรคไตเรื้อรัง
เมื่อเก้ามีนาคมเริ่มป่วยคือป่วยตั้งแต่เก้ามีนาคมเลยนะคะ
ป่วยไอปวดกล้ามเนื้อหายใจลำบากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์
มีนาคมหายใจหอบแล้วก็เหนื่อยมากขึ้น
มีนาคมอาการหนักเลยค่ะใส่ท่อช่วยหายใจ
สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อวานนี้เจ็ดเมษายนนะคะ
ผู้เสียชีวิตสามรายล่าสุดในวันนี้คือชาวต่างชาติทั้งหมดค่ะครับ